มากถึงขั้นว่าณเดชน์คุกิมิยะก็ไปกราบไหว้ที่นี่แล้วใช่และที่สำคัญต้องตั้งใจดู
เพราะมีคำตอบของคำถามที่ให้คุณผู้ชมร่วมสนุกในนี้ด้วย
ถ้าพร้อมแล้วติดตามกับช่วงพิกัดเฮ่ง
สวัสดีค่ะ พิกัดเฮงวันนี้นะคะ
หมอไก่พาท่านผู้ชมมาไหว้ท้าวเวสสุวรรณ
ที่วัดจุกกระเชอจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
ซึ่งท้าเวสุวรรณที่นี่จะแตกต่างจากที่อื่นยังไง

สาธุองค์ท้าเวสุวรรณที่ศักดิ์สิทธิ์
ขอให้ลูกประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน

จากการบูชาท้าเวสุวรรณในวันนี้ด้วยเถิด

คุณผู้ชมสงสัยไหมคะว่าทำไมที่วัดจุกเชอแห่งนี้ค่ะ
ถึงมีท้าเวสวรรณถึงสององค์ด้วยกันค่ะ

องค์แรกนี้ค่ะก็คือท้าเวสุวรรณปางสีม่วงนะคะ
คือองค์ที่กำลังสร้างวิหารครอบนะคะ
องค์นี้ค่ะมีชื่อว่าเท้ารุ่งเรืองนะคะ
ส่วนใหญ่ค่ะคนที่มาขอพรกับท้าเวสุวรรณองค์นี้นะคะ
จะมาขอพรเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานเป็นหลักค่ะ
และท้าเวสุวรรณองค์นี้นะคะมีชื่อว่าท้าวร่ำรวยค่ะ

ชาวบ้านส่วนใหญ่ค่ะนิยมมาขอพรเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภ
การเงินและการค้าขายเป็นหลักเลยค่ะ
หากใครมีโอกาสได้มาที่วัดจุกกระเชอนะคะ
หมอไก่ขอแนะนำให้คุณไปขอพรขอโชคขอลาบบนสาราด้วยกันค่ะ

เขาอยู่บ้านเขาไม่เคยรู้จักวัดนี้เลย

หมอไก่ต้องขอพูดเกี่ยวกับเรื่องของท้าวเวสุวรรณทั้งสององค์นี้ก่อนค่ะ

จริงแล้วมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องราวอาถรรพ์นะคะ
เพราะว่าจริงแล้วค่ะท้าเวสุวรรณทั้งสององค์นี้นะคะ

ได้มีการบูชาท้าวเวสสุวรรณทั้งสอง
แล้วทำให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจค่ะ

หลังจากที่นำท้าเวสุวรรณทั้งสององค์นี้มาถวายวัด
การงานก้าวหน้าแล้วก็ธุรกิจราบรื่น

เดี๋ยวเราเข้าไปกราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้านในกันนะคะ

ความเป็นมาของท้าเวสุวรรณทั้งสององค์ที่วัดนี้ค่ะ

เรากำลังทำงานอยู่หน้าวัดสะเทือนไปหมดเลย

เห็นว่าเป็นเป็นห่มเป็นฤาษีนะ

เดินตึงตึงตึงตึงตึง

ทุกอย่างทุ่มเทเสียสละทำมานาน
ดูท่านมานานแล้วเราจะมาอยู่
จะมาช่วยท่านท่านจะได้ผ่อนหนักให้เป็นเบา

แล้วก็คอยบอกว่าจะต้องทำอย่างนี้อย่างนี้
ไม่มีคืนไหนไม่มาเลยก็เป็นเหตุ
ให้ ให้เราปั้นมาจนสำเร็จ ทั้งหมดคือเรื่องราวพิกัดเฮงของเราในวันนี้ค่ะสัปดาห์หน้าหมอไก่จะพาไปเฮงต่อที่ไหนต้องติด
จากวัดจุกเชอจังหวัดฉะเชิงซาว
องค์นี้ให้ไปเลยเป็นเหรียญแบบนี้
ผมย้ำเรื่องคำถามอีกสักครั้ง

เราถามไปว่าท้าเวสวรรณทั้งสององค์

และอยากให้หมอไก่พาไปดู

ใช่แล้วใครรู้คำตอบและอยากร่วมสนุกนะคะ

เฟซบุ๊คแฟนเพจตลอดข่าวของเรา
เห็นโพสต์ปั๊บคอมเมนต์กันได้เต็มที่เลย

ผู้โชคดีเพียงหนึ่งท่านเท่านั้นที่จะได้รับของที่ระลึกไปค่ะ